คือไปทำศัลยกรรมเกาหลีหน้ามาแล้ว

คุณผู้ชมไปทำก้นให้มันกลมกลึง

ปรากฏว่าต้องระวังนะเชอรี่

ไปติดเชื้อห้องน้ำสาธารณะ

คือผ่าตัดตัวเองดูแลตัวเองไม่ดีนี่แหละค่ะ
้นติดเชื้อมีแผลกว้างกว่า๒นิ้ว

ต้องบินเอาหอบก้นเน่าเนี่ยไปทำที่เกาหลี

คำนี้เลยเพราะว่าน้องแบบทำบ่อยมาก

เออนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ออกปากนะคะ
บอกว่าเข็ดจริงหนูไม่ไหวแล้วพี่

เพราะว่าเตรียมตัวเป็นตัวแทนสาวไทย

แต่ว่าคือนางบอกว่านางขอสู้ครั้งสุดท้าย
เพราะว่านางจะอายุเกินแล้วในปีหน้านะคะ

เคยไปประกวดมาแล้วที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวทีประกวดสุดท้ายของน้ำเพชร

เดี๋ยวปีสุดท้ายเพราะว่าอายุน้องจะเกินแล้ว

แต่น้องบอกเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะเคยได้อ่านเฟซบุ๊กน้ำเพชรเนี่ย
เพชรเขาบอกว่าถ้าเวทีนี้ถ้าหนูกลับมาแล้วผิดหวังอีก
ว่ายังไงอีกหนูจะปีหน้านะหนูจะซื้อลิขสิทธิ์
จะเป็นเจ้าของเวทีการประกวดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย